ก่อนที่จะมีพิธีพระราชทานเพลิงเนี่ยนะคะ กู้ภัย ทำหน้าที่ในการเปลี่ยนชุด อืม
ชุดตามความฝันให้กับเด็กค่ะ
แล้วโอ้โหทุกชุดนะคุณผู้ชมพอเอามาใส่
คือเขาบอกว่าใส่ได้แบบพอดีทุกชุดเลย
อันนี้คือแต่ละคนก็จะบอกว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อด้วยนะ

ใช่ค่ะมีอะไรบ้างล่ะ
อันนี้ที่เห็นมีชุดไทยด้วยนะคะ ใช่
แต่ว่าชุดของเด็กเนี่ยมีชุดนักบินอวกาศ
ชุดตำรวจชุดทหารชุดหมอชุดคุณครูค่ะ

ร้านที่รีบนำเสื้อต่างส่งมาให้
ก็คือที่ร้านนังตาช็อปร้านนี้อยู่ที่ลำปางนะคะ

แล้วกู้ภัยส่งเสริมส่งเสริมธรรมอุดรธานีเนี่ยก็แกะออกมาเตรียมพร้อม
จะรอเปลี่ยนให้กับเด็กที่วัดศรีอุทัย
คุยกับกู้ภัยนะกู้ภัยบอกแบบนี้ตั้งแต่วันแรกที่เคลื่อนศพมาเนี่ย
ผู้ปกครองเขาก็อยากทำความฝันของลูกหลานให้เป็นความจริง
พยายามเลยหาชุดเครื่องแบบตามอาชีพหาทั่วอุดรนะ
แต่ว่าบางชุดมันหาไม่ได้จริงค่ะ
ทีนี้ทำยังไงดีประสานกับร้านต่าง
ก็ปรากฏว่าทางร้านนางตาช็อปที่ลำปาง
เจ้าของบอกว่าไม่ได้อยากจะโปรโมทไม่ได้อยากจะอะไรเลย
แต่ความตั้งใจเดียวอยากจะร่วมบุญ
แล้วทำให้กับเด็กเป็นครั้งสุดท้าย
ทีนี้ทั้งหมด สิบเก้า ชุดเนี่ยจริง ๆ มีอยู่ในสต็อกแล้ว
ชุดคือเขาก็จะบอกมาเลยว่าไซส์อะไรเด็กกี่ขวบถูกไหมคะ
แต่ชุดนึงตัดใหม่เป็นชุดไซส์เล็กของน้องแปดเดือน

คือน้องเนี่ยน้ำหนักประมาณสองกิโล
ทีนี้ทางเจ้าของร้านรีบตัดชุดมากนะคุณผู้ชม
มีเหตุการณ์ไฟด่งไฟดับแต่ไม่น่าเชื่อไม่รู้อะไรโดนใจ
จู่ไฟก็มาแล้วทำให้ตัดชุดได้เสร็จทัน

แล้วส่งรถทัวร์จากลำปางไปถึงที่หนองบัวลำพู
นี่ค่ะก็จัดแจงให้เรียบร้อยเลย
แล้วกู้ภัยเป็นคนนำมาเปลี่ยน
เดี๋ยวฟังกู้ภัยตอนเปลี่ยนชุดหน่อยค่ะ
เราก็ต้องถอดชุดเดิมออกให้น้องก่อน
แล้วก็ใส่ชุดนี้ลงไปให้แทนค่ะ

ไม่มีค่ะถ้าถ้าไม่มีคนนอกหรือญาติเข้ามาใกล้
ก็ไม่มีอะไรค่ะก็แป๊บเดียวเสร็จค่ะ

ก็แล้วแต่ว่าน้องแต่ละคนเขาก็จะมีความฝันของเขาอะค่ะ
น้องแต่ละคนแล้วก็ทำตามฝันของเขา

คือตามความฝันเพราะว่าเวลาคุยกับพ่อแม่
พ่อแม่ก็จะรู้ไงว่าลูกอยากเป็นอะไร
ส่วนน้องซีวิกที่บอกว่าเสียชีวิตในท้องของคุณครูเนี่ยนะคะ

อยากให้ลูกแบบประกอบอาชีพอะไร
อยากให้ลูกเป็นตำรวจก็เลยมีการตัดชุดนี้มานะคะ
ทีนี้ทางด้านพระมหาบุญโฮมสุขากาโมท่านเจ้าอาวาสวัดเนี่ย
ท่านเจ้าอาวาสก็พูดถึงเรื่องการเปลี่ยนชุดเหมือนกันนะ
เพราะว่าตอนแรกทางวัดเองเขาก็มีการสอบถาม

ต้องสอบถามก่อนว่าสามารถเปลี่ยนได้หรือเปล่า
มันจะติดขัดหรือเปล่าใช่ทำได้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สร้างกำลังใจให้กับครอบครัว
เพราะว่าครอบครัวเองก็อยากจะสารฝันให้กับลูกหลานของตัวเองด้วยนะคะ
ท่านเจ้าอาวาสยังให้กำลังใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
ว่าให้นำ กำลัง ใจจากทุกคน ให้เปลี่ยนมา เป็น แรงใจใน การใช้ ชีวิตต่อ ไปยิ่ง ที่จะมีการให้ เด็กๆนั้นได้แต่งชุดก่อนจะ
อะไรที่เป็นอดีตก็ผ่านไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา
ขอให้เราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดอันนี้เป็นการให้กำลังใจของท่านเจ้าอาวาสนะครับ
ใช่ ค่ะ คุณผู้ชม คะส่วนที่วัดเทพมงคล พิชัยเนี่ย ที่เสีย ชีวิตครั้งนี้ครับและเป็นการ ให้กำลังใจแก่
ทางอดีตครูของพ่อลูกที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้
คุณครูจุธามาศแสงปัญญาเนี่ยนะคะ
ก็มีการนำชุดตำรวจของพ่อตัวเองมาใส่ให้กับหลานชาย
เพราะอะไรน้องเคยบอกไงว่าอยากเป็นตำรวจแต่ว่าสั่งตัดชุดไม่ทัน
แม้ว่าชุดของคุณพ่ออาจจะไซส์ใหญ่ไปบ้าง
แต่ว่าทางกู้ภัยเขาจะมีวิธีการล่ะค่ะ
ช่วยแต่งตัวให้ให้น้องใส่ได้พอดี
จนน้องเป็นผู้พันรุ่นจิ๋วเหมือนกับคนอื่น
ทีนี้ค่ะทางอดีตครูก็รู้สึกปลื้มใจนะคะ
เหมือนกับเป็นการสารฝันให้กับหลานเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะคะ